ส่วนเรื่องนี้เป็นข่าวต่อเนื่องจากปีที่แล้วเลยคุณนัทพงศ
ถ้าเราจำกันได้มีอุบัติเหตุอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ
ที่สร้างความสะเทือนใจมากเลยทีเดียวค่ะ
คนที่เขารับจ้างแบกหามของขึ้นภูกระดึงลูกหาบเนี่ยค่ะ
คนเลิกงานแล้วก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมา
แล้วปรากฏว่าโชคร้ายไปเจอคนขับรถที่เมาแล้วขับ

บาดเจ็บสาหัสทำงานไม่ได้
ตอนนี้เนี่ยนะคะพ่อของหนึ่งในสามเนี่ยออกมาร้องกับสื่อค่ะ
บอกว่าขอให้ช่วยติดตามหน่อย
เพราะว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาเลยแม้แต่บาทเดียว

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะคลิปภาพนี้ตอนที่
เรานำมาเผยแพร่เนี่ยก็ต้องบอกว่าสะเทือนใจนะ
เพราะว่าทั้งสามคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา
ก็คือเลิกงานแล้วก็เป็นงานที่ใช้แรงกาย
คือเขาเป็นลูกหาบแบกของขึ้นภูกระดึง
คือถ้าเจ็บขาขาแพลงก็ทำงานไม่ได้แล้ว

คนนี้บาดเจ็บสาหัสนี่คือคุณผู้ชม
นี่คือการรักษาของเขาหมดเงินไปเป็นแสนนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
จนถึงขณะนี้นะคะยังไม่ได้รับการเยียวยา
จากคนที่ขับรถกระบะคันสีขาว

ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากคนคนนี้เลย นะคะ ครับ
วันนี้เนี่ยนะคะคุณชวลิตผ่องแพ่วพ่อของน้องหนึ่งในสามที่ถูกชนเนี่ย
มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวขอความเป็นธรรมค่ะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้ว

เจ็บหนักสมองบวมตาบวมกระดูกขาขวาเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย

แล้วเพื่อนของลูกอีกสองคนหนักกว่านี้อีก

เดินยังช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลยนะคะ

ตอนนั้นตำรวจจับนายสุนทรเบี้ยไทยสงฆ

จนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็มีการพูดคุยกันเจรจากันว่า
ยินยอมที่จะจ่ายเงินเยียวยา

ก็จะชดใช้ให้คนหนึ่งให้ห้าแสนบาท

จากเดือนธันวาคมจนถึงตอนนี้สี่เดือนแล้ว
ยังไม่มีใครได้รับเงินเยียวยาแม้แต่บาทเดียวค่ะ

เพราะว่าคือนอกจาก น้องอายุ๑๕

ยังต้องหาเงินมาช่วยรักษา

ก็จ่ายเงินไปแล้วร่วมแสนบาท
บอกตำรวจว่าเนี่ยยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเลย
ตำรวจก็บอกว่าให้รออย่างเดียว
แล้วก็กับเพื่อนสามคนเสร็จแล้วก็จะไปส่งกันที่โรงเรียน
คู่กรณีก็คือนัดไก่เกลียบ่ายเบียงตลอดครับผม
ไม่เคยติดตามข่าวไม่เคยโทรมาถามข่าวด้วยซ้ำไปครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีเป็นไง
คืบหน้าคดีร้อยเวรบอกว่ารอครับ
ตอนนี้รอสามเดือนจะเข้าสี่เดือนแล้วยังไม่คืบหน้าอะไรเลยครับ

คืออย่างน้อยติดต่อให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่แล้ว

ครับนะคะแต่นี่ติดต่อก็ไม่ได้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามที่ร้อยตำรวจเอกสุพศโพสุวรรณ

ก็บอกว่าแจ้งข้อหาไปกับนายสุนทรเบี้ยไทยสงฆ
คนขับรถเนี่ยก็คือสองข้อหาเมาแล้วขับ
กับขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้กำลังติดตามเช็คประวัติที่กองทะเบียนอาทยากรรม
พอผลออกมาแล้วก็จะนำตัวส่งฟ้องศาลทันที
ก็จะเร่งติดตามให้แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
โอ้โหน่าเห็นใจเลยนะคะเนี่ยค่ะบาดเจ็บสาหัส
รักษาตัวมาสี่เดือนแล้วค่ะ